ที่ฉันชีวิตจริงเหมือนถอดออกมาจากภาพยนตร์เลย

ตำรวจค่ะเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกลาดตระเวนนะคะ
อยู่ที่นครศรีธรรมราชภาคใต้เนอะ
ทีนี้ติดไฟแดงเป็นตำรวจก็ต้องติดไฟแดงนะคะคุณไม่ได้ฝ่าไฟแดง

ขับมาแล้วก็เบรกเอี๊ยดปึ้ง
ชนท้ายรถตำรวจอะคุณครับตำรวจก็ลงมาเลยอ่าคุณลงมา
ปรากฏเขาไม่ยอมลงนะคะหักพวงมาลัยแล้วจะขับรถหนี
คุณว่าตำรวจทำไง กระโดดเกาะหน้ากระโปรงรถ คุณผู้ชมไปดูภาพเหมือนในหนังเลยทำไงฮะ โอ้โห ครับ
เป็นกลุ่มนิดๆหน่อยๆเอาไม่แล้วครับวันนี้เอามาขยายอีกครับว่า ตรวจได้เยอะแยะนะครับ ประชาชนคนทั่วไปนะครับ ตอนนี้ตรวจได้แล้ว นิยามผู้สงสัยการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในเกณฑ์การสอบสวน โรคใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้นำเรียนว่า นุ่มเล็กแค่ปลักกันเนาะ อืมมันไม่ได้แบบเลย ครับ
เนี่ยค่ะแล้วคุณไม่ได้เกาะใกล้นะคะเกาะไปไกลเหมือนกันนะเกือบสองกิโล
โอ้โห เออคือตำรวจคือเกาะแน่นมากอะแล้วคนก็วิ่งตามเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าคุณตำรวจจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
คุณตำรวจบอกว่าที่ตัดสินใจกระโดดเกาะฝากระโปรงเนี่ยนะเพราะคิดว่าหนึ่งคุณชนแล้วหนีใช่ไหม
ในรถมีอะไรผิดปกติหรือผิดกฎหมายหรือเปล่าทำไมต้องหนีมันมันชนท้ายมันก็ลงมาเจรจากันได้อะ
ทีมข่าวเราก็ไปหาตัวตำรวจจราจรนายนี้มานะคะเขาชื่อว่าดาบตำรวจมนตรีนิติชัยค่ะ
เป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.ท่าศาลาเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สี่แยกธนาคารกรุงไทยสาขาท่าศาลานะคะ
เขาบอกเขาจำทะเบียนไม่ได้ค่ะขับมาชนท้ายรถของเขาดังปึ้งเขาก็เดินไปว่าจะคุยจะให้ลงมาเคลียร์กันซะหน่อย
ปรากฏก็อย่างที่เห็นว่ารถเนี่ยหักพวงมาลัยออกขวาแล้วก็คือเหยียบออกไปเลยเขาก็เลยรีบกระโดดเกาะฝากระโปรงหน้ารถเอาไว้
คุณตำรวจบอกขับไปตั้งไกลเกือบสองกิโลทีนี้พอถึงจังหวะทางโค้งใกล้ถึงสะพานท่าสูงอะค่ะรถก็ต้องชะลอความเร็วเพราะเข้าโค้ง
คุณตำรวจก็เลยปล่อยมือแล้วก็ร่วงตกลงมาที่พื้นค่ะดีนะคะไม่ได้บาดเจ็บแล้วก็ไม่ถูกรถเหยียบด้วย
ดาบตำรวจมนตรีบอกว่าตอนที่เกาะอยู่ที่ฝากระโปรงหน้ารถเนี่ยเห็นว่าคนขับเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีดำแต่มองไม่เห็นหน้าเพราะว่ากระจกหน้ารถเนี่ยติดฟิล์มทึบมาก
เบื้องต้นคุณตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะมีสิ่งผิดกฎหมายแหละเพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคนขับคือไม่แม้แต่จะเปิดกระจกลงมาคุยหรืออะไรใดๆเลยอะ หนีอย่างเดียวเลยอะค่ะอืม
แกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆแล้วนะคะ ทั้งในพื้นที่อำเภอท่าศาลาแล้วก็อำเภอใกล้เคียง ต้องหารถคันนี้มาให้ได้
เชื่อว่าหาไม่ยากเพราะว่าสีโดดเด่นสะดุดตามากนะ ตอนนี้ก็ขอความร่วมมือชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำด้วยนะคะคาดว่าอีกไม่นานน่าจะจับตัวได้ค่ะ เออ